มาติดต่อทำทีถามทางแล้วมาใช้บริการ

นี่ครับมาถึงแล้วมาถึงแล้ว

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดหกตุลาคม
ในซอยสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชยี่สิบเอ็ด

ที่ที่โดนที่โดนลุมแล้วน่ะ
เขาเนี่ยนั่งรอลูกค้าอยู่

นี่ครับที่ผมบอกเป็นสิบโอ้โห

ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดแล้วปรีเข้าไปรุมทำร้าย

เขาให้เขาก็บอกโอ้พี่ผมก็พยายามจะสู้

หนีกันไปครับหลังเกิดเหตุคนเจ็บก็ไปแจ้งความที่

ถัดมาถัดมาสิบสามตุลาคมนะ

ขี่วินอยู่ก็มีลูกค้า

คุณผู้ชมฮะเขาตีจนแขนเบี้ยวเลยนะ

เขาบอกมาทำทีบอกเนี่ยไปส่งที่สรรเจ้าหน่อย

นายชัดชัยอังคศรอายุสี่สิบห้าปี

นะ อะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยดิพี่

มีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน
เข้ามาถามทางทำทีถามทางนะ

นะระหว่างตอบคำถามผู้ชายทั้งสองคนก็ ทำร้ายผมเลย
หลังจากนั้นก็มีคนกรูเข้ามาอีกผมนับไม่ทัน
แล้วดูแขนเขาภาพขวาที่ผมบอก

ต้องเข้าเฝือกแน่มันมันคดไปเลยนะดอมเอ้ยนั่นแขนนั่นน่ะแขนซ้ายพี่เขาอะ
ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์สิบสามตุลาคม

มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาที่วินว่าจ้างบอกไปส่งซอยตากศิลป์ยี่สิบสี่หน่อย
พอไปถึงที่หมายโอ้โหมันออกมาอีกครับ
ผู้ชายสวมหมวกกันน็อกอีกประมาณสิบคน
มายืนรอมีไม้มีของแข็งเต็มไม้เต็มมือไปหมด
ตอนนั้นโอ้โหพี่ถ้าผมถ้าผมถ้าผมยึกไปนะ ผมตาย

ดูสิกระดุมผิดรูป ผิดรูปไปเลย
แล้วพี่ทำไงผมแกล้งตายครับ แกล้งตายเลย
เขามั่นใจว่าคนที่มาติดต่อใช้บริการครั้งที่สองเนี่ย
นกต่อแน่ล่อให้เขาไปหาไอ้สิบคนนั้นน่ะ
หลังเกิดเรื่องไปรักษาตัว ที่โรงพยาบาลปรากฏว่า
ศีรษะแตกเย็บห้าเข็มแล้วนี่แขนซ้ายหักสองท่อนฮะ
แล้วมีร่องรอยฟกช้ำที่ตาที่ข้างหู
เขาบอกดีนะดีอะไรพี่โดนขนาดนี้
สมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือนหมอบอก
ทางคดีไปแจ้งความที่สนบุคโลนะสองสอนอแล้วนะ

นายฉัตรชัยยืนยันบอกส่วนตัวไม่เคยมีปัญหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แต่คนเดียวนะแล้วไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครด้วย

ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมกลัวผมจะโดนอีก

เป็นไปได้ไหมว่าเออ วินคนอื่นอาจจะไปทำเขาไว้แล้วเขาคิดว่าเป็นเรา

ก็ไม่ได้คิดอะครับเพราะผมไม่ได้สนใจ

ชุดสืบสวนกองประคับการตำรวจนครบานแปดนะครับ
ลงพื้นที่ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อติดตามตัวคนร้าย
ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมต้องฟังตรงนี้ด้วย
กันยายนลานจอดรถของวัดราชวริน
จับภาพขณะที่นายฉัตรชัยนะนำก้อนหินไปทุบรถเมอร์ซีเดสรถเบนซ์น่ะ เนี่ย ครับ
เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกตข้อสันนิษฐานบอกเอ้ยไอ้นี่หรือเปล่า
ที่มันทำให้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่จัดชัยถูกลุม

และขณะนี้นะครับทราบกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสองเหตุการณ์แล้วนะครับ
เป็นกลุ่มเดียวกันคุณผู้ชมตำรวจบอกไปสืบมาแล้วเป็นกลุ่มเดียวกัน
นะครับเดี๋ยวอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะประสานให้เข้ามามอบตัว
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นน่าจะมาจากความไม่พอใจแทนลูกพี่

เป็นไปได้ดอม จากความขัดแย้งส่วนตัวของผู้เสียหายกับเพื่อนบ้านนะครับ
เดี๋ยวรอดูครับความคืบหน้าคดีนี้ฮะ
ตีซะแขนคดแขนหักเลย